เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีสุดโหดในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ชม
เมื่อมีคุณลุงวัยหกสิบสามปีเขาเกิดอาการหลอน
แล้วก็หวาดระแวงว่าเพื่อนบ้านจะมาเป็นชู้กับเมียตัวเอง
สุดท้ายตัดสินใจคว้าปืนลูกซองยิงใส่เพื่อนบ้านจนตายคาที่
แล้วกระสุนปืนนะคะยังถลายไปโดนตัวเด็ก สิบสอง ปีจนกระทั่งบาดเจ็บอีกด้วย
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ตำรวจสภแจ้ห่มจังหวัดลำปางตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายริมถนนสายบ้านแจ้คอนบ้านทุ่งหางตำบลทุ่งพึ่ง
ที่นั่นพบศพนายปฏิพลชัยชาติวัย สี่สิบเก้า ปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าตามลำตัวหลายแห่งเป็นแผลฉกรรจ์
นอกจากนี้ยังมีเด็กหญิงวัยสิบสองปีพลอยโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บกระสุนเจาะแขนสาหัสสยองตอนค่ำวันที่หนึ่งพฤษภาคม
คนร้ายคือนายเกษมอัดแอร์วัยหกสิบสามปีไม่ได้หลบหนีไปไหนรอมอบตัวพร้อมปืนลูกซองยาวจึงนำไปสอบปากคำ
เขาเล่าเหตุการณ์ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถกระบะมาจอดที่บ้านจากนั้นก็ยืนคุยกันกับเพื่อน สามถึงสี่ คนดื่มเบียร์กัน
ด้วยความแค้นเก่าตนจึงเดินออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ติดกันปลีกเข้าไปหาผู้ตายแล้วเหนี่ยวไกยิงใส่แบบไม่ทันตั้งตัวจนคมกระสุนพลาดไปถูกเด็ก
เกษมอ้างทำเพราะมีเรื่องโกรธแค้นกันมานานถ้าไม่ฆ่าเขาเราก็ตาย ออกมาถึงก็ยิงไปเลย บัตันได้อู้ได้จ่ายอย่างไรนะครับ ยิงเลย บ่บ่ายอูกันเนาะเพราะว่ามันขแม่งกันมาเมื่อแล้ว อืม ฮะเสียเสีย เสียใจเลย เต็มใจที่ได้จัดการถ้ามันผมถ้าผมตายถ้าผม อ๋อ ตอนนี้ผมรู้สึกเสียใจครับลุงนี้ ยิงไปนี้ บ่เสียใจเลย
มันตายผมก็ต้องตาย นางสวราชชัยชาติวัย สี่สิบเจ็ด ปีภรรยาผู้ตายบอกรู้จักกับคนก่อเหตุเป็นอย่างดีเคยมารับจ้างช่วยปลูกผักและไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แต่ระยะหลังเหมือนระแวงว่าสามีตนจะไปเป็นชู้กับภรรยาของเขาซึ่งไม่ใช่ความจริงเสียใจที่ต้องมาสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักไปแบบนี้
ขณะที่นายอรุณศักดิ์ศรีอุตระวัยห้าสิบเจ็ดปี

ยืนยันไม่ใช่ปมชู้สาวอย่างแน่นอน
มั่นใจเกิดจากการหลอนยา
เพราะก่อนหน้านี้มือปืนเคยมากล่าวหาตนเอง
ว่าไปเป็นชู้กับเมียของเขาเช่นกัน

อีกทั้งยังเคยทำร้ายและข่มขู่หมายจะเอาชีวิต

ไม่มีครับเราไม่ได้มีอะไรไม่มีครับแฟนเขา

ภรรยาคนร้ายเพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุ
เธอบอกอาจมาจากอาการหลอนไม่ก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบของสามี
จะไม่ขอประกันตัวเพราะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเต็มที่
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาทันที
ปล่อยให้กฎหมายจัดการคนแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน